ท่านผู้ชมครับที่บุรีรำนะครับก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากการมีเซลล์ที่มาขายหัวเตาแก๊สให้กับชาวบ้าน
ก็เชื่อว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกท่านด้วยนะครับ
มีผู้ที่เปิดเผยนะครับคนที่เปิดเผยเนี่ยก็เป็นพ่อค้าขายมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็มะพร้าวเผานะครับ
เป็นชาวตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีลำ ชื่อว่านายพิชิตจชนรำนะครับ
บอกว่ามีเซลลแมนที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตระเวนเสนอขายหัวเตาแก๊สในหมู่บ้าน แล้วก็หอบฮิ้วเอามาเสนอที่หน้าบ้านเขาด้วย
บอกว่าโอ้โหหัวเตาแก๊สแบบนี้แบบประหยัดพลังงานเลยนะ
ทีแรกคุณพิชิตเขาไม่ซื้อเขาก็ไม่เอาอยู่คนเดียวไม่รู้ว่าจะใช้ทำไม
ไม่มีเงินสดจะซื้อด้วยเซลลแมนผู้หญิงคนนั้นก็โอ้โหพยายามหวานล้อมต่างนานา
บอกถ้าพี่ซื้อเงินสดนะราคาแค่สามพันหก
ถ้าซื้อผ่อนคิดแค่สี่พันแล้วแบ่งชำระสี่เดือนเดือนละพัน
พี่พิชิตเขาก็ซื้อก็ได้เอาแบบผ่อนชำระเดือนละพันสี่เดือน
ก็เซ็นชื่อในใบสัญญาเช่าซื้อแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกต
เซลล์ผู้หญิงคนนั้นเขียนตัวเลขเพิ่มจากเดือนละพันเป็นเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
เดือนมันก็เกินจากราคาสี่พันใช่ค่ะซื้อเมื่อสิบสองพฤษภาคม
ถึงเวลาต้องจ่ายเงินต้นเดือนหนึ่งมิถุนายนมีเซลล์ผู้ชายสองคนมาที่บ้าน
เก็บเงินงวดแรกบอกพี่ครับมาเก็บเงิน๑๘๐๐บาท
พี่พิชิตก็งงเลยทีนี้อ้าวก็ไหนเราตกลงไว้พันหนึ่งนี่
ก็ไปเอาใบเสร็จใบสัญญาเช่าซื้อที่เขียนกันไว้มาดู
เอ้าเขียนไว้พันแปด ค่ะ
ก็เลยบอกเซลลแมนผู้ชายสองคนไปว่าไม่มีเงินจ่าย
แล้วก็ตกลงกันไว้ไม่ใช่แบบนี้ด้วยเอาอย่างนี้
คุณเอาหัวเตาแก๊สเนี่ยคืนไปเลย
เพราะผมก็ยังไม่ได้แกะออกใช้ด้วยยังห่อไว้อย่างดี
ก็เอามือถงมือถือมาถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานอย่างที่ท่านเห็นนะครับ

แล้วก็พยายามจะไปถ่ายรูปรถกับป้ายทะเบียนของเซลลแมนสองคน
ที่มาเก็บเงินเพื่อป้องกันปัญหาภายหลัง
ปรากฏว่าตอนกำลังจะเดินไปถ่ายภาพรถ
มีเซลลแมนผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่เลย

เดินลงมาจากรถด้วยท่าทางไม่พอใจ
สนับมือมาด้วยตรงเข้ามาชกเลยครับ
ชกเข้าไปที่หางคิ้วจนล้มลงไปแล้วก็เตะซ้ำอีกทีหนึ่ง
ก่อนที่เซลลแมนทั้งสองคนจะพากันขับรถหนีไป

คนที่มาเก็บอะผมบอกนี่พันแปดน่ะมาเขียนทีหลัง
ตอนที่ผมไม่รู้ แล้วคุณมาเก็บพันแปด

ตอนที่ผมเพิ่มไปมาเค้นที่หลังในใบเสร็จผมอ่านดูบอกว่า
ของตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ใช้ผมบอกว่าถ้ามาเก็บผมก็ให้คืนไป
และผมขอถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานว่าผมไม่ได้ใช้ของตัวนี้
ผมก็บอกเขาอย่างนี้ไอ้คนที่มามาเช็คของเขาก็พูดดีอยู่
เขาก็ไม่เป็นไรเขาพูดกับผม
ผมอยากรู้ทำไม ไอ้ผู้จัดการคนนั้นน่ะทำไมต้อง มาชกผมด้วยเพื่ออะไร
คุณพิชิตเขาก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพกระสังนะฮะ
เพื่อให้เอาผิดนะครับแล้วก็ฝากเตือนทุกคนว่า
ระวังด้วยพวกที่มาตระเวนขายสินค้าตามบ้านนะ
คือคนที่เขาขายดีก็มีแต่หลายคนไปหลอกชาวบ้านก็เยอะ
เห็นว่าบางทีคนเท่าคนแก่อยู่บ้านลำพังลูกหลานไม่อยู่
ขายสินค้าสารพัดบางทีเอาอาหารข้าวสารปลอมไปหลอกขาย
ก็ถือเป็นอุทาหรณ์นะคะก็ต้องระมัดระวังกัน